เตือนอีกค่ะสำหรับกรณีที่เด็กติดรถ
คราวนี้เนี่ยเป็นเด็กสามขวบที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ
คือเด็กวัยกำลังสนกำลังอยากจะค้นหา
ก็เข้าไปเล่นในรถแล้วปรากฏว่าติดอยู่ข้างในรถค่ะ
ล็อกออกไม่ได้ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่เนี่ยออกมาช่วยเหลือกันนะคะ
เนี่ยคือเด็กก็ยังไม่รู้เรื่องเลยนะว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในอันตราย

เจ้าหน้าที่กู้ชีพอบตบังพลีใหญ่ก็ต้องรีบเข้าไปช่วยเหลือน้องหน่อย
คนนี้แหละอายุสามขวบเป็นชาวกัมพูชาค่ะ
ติดอยู่ในรถกระบะบริเวณหน้าแคมป์คนงานในซอยจงสิริอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
ก็ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีก็เอาตัวออกมาได้
ตรวจสอบร่างกายเบื้องต้นน้องปลอดภัยนะคะ
สอบถามคุณแม่ก็เล่าให้ฟังบอกว่าทำงานเป็นคนงานเกาะสร้างที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ปกติตัวเองกับลูกชายจะนั่งรถคันนี้ไปทำงานทุกวัน
รถคันนี้เป็นของเท่าแก่ เท่าแก่ให้เอามาใช้รับส่งคนงาน
เมื่อวานพอหลังเลิกงานค่ะตัวเธอกับลูกก็นั่งกลับมาที่พักคนงาน
โดยคนขับขับรถมาจอดในซอยหน้าแคมป์แล้วก็ไม่ได้ล็อกรถ
หลังจากที่ตัวเธอกับลูกชายลงจากรถเข้าที่พักเนี่ย
เธอก็ทำนู่นทำนี่แหละนะสักพักหนึ่งรู้สึกตัวเอ๊ะลูกชายหายไปไหน
ก็เดินออกตามหาก็มาเจอว่าลูกเล่นอยู่ในรถ
ทีนี้พอจะเปิดประตูรถออกมาเพื่อเอาลูกออกจากรถเนี่ย
เอ้าเปิดไม่ได้ประตูล็อกกุญแจรถก็ตกอยู่เบาะนั่งคนขับอีก
คือเชื่อว่าลูกคงขึ้นมาเล่นบนรถแล้วก็หยิบนู่นจับนี่
ก็คงดึงกุญแจที่มันเสียบคาอยู่ออกมาด้วย
คราวนี้รถมันก็เลยล็อกอัตโนมัติก็เลยออกมาไม่ได้
แต่ก็เคราะห์ดีนะคะกู้ภัยเขาก็มาช่วยเหลือออกมาได้

ต่อไปนี้เนาะเวลามีลูกก็คงต้องสอนลูกแล้วล่ะว่า
กดปุ่มนี้นะถ้าอยู่ในรถแบบนี้แล้วจะออกให้กดปุ่มนี้ก่อนทุกครั้งอะไรอย่างนี้
เด็กจะได้แบบเอาตัวรอดได้นะครับ